คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
วิกเตอร์โฮชิมเฮน คือประกาศออกมาแล้วเหรอว่าสนใจ เออยังไม่ประกาศแต่ว่าเขาสนใจแน่
ก็อะว่ากันไป ยังไง ครับก็ ตอนเนี้ยต้องบอกว่าวิกเตอร์โอชิเมนอยู่ใน list กองหน้าระดับประการของโลก อืม
อยู่ในระนาบเดียวกับบราวส์เออริงฮาลัน โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ อ่า โอ้โห
เพราะตอนเนี้ยโอชิเมนถือว่าเป็นดาวยิงอันตรายที่สุดของเกาโชเซนาก็ว่าได้ นะครับ อืมอืมอืม
อายุอนามก็น้อยนะครับอายุแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
เขาเกิดวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดนะครับ
ที่เมืองเลกอสประเทศไนจีเรีย
ชื่อมาก็ปั้นกองหน้านะครับ
อันนี้เราจะเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของโอชิเมนนิดหน่อยนะครับก็คือว่า
ในวัยเด็กของโอชิเมนก็เหมือนกับนักฟุตบอลหลายคนนะครับ
ก็คือไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะ มาก นักนะครับอืมอืม
ก็ต้องไล่ล่าตามความฝันด้วยการเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรือเป็นนักกีฬานะครับ
ซึ่ง ตัวเขาก็มีความท้าทายขั้นสุดว่าจะต้องเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ นะครับ อ่า
ชื่อของโอชิมเอ็นเริ่มเป็นที่รู้จักครั้งแรกในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกชุดอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี นะครับ อืม

ทำให้โบสบวกทีมจากบูเนสลิก้านะครับ

ก่อนหน้าที่บวกจะได้ตัวไปเนี่ย

โดยเฉพาะโดยเฉพาะแอฟริกาใต้
โดยเฉพาะแอฟริกากว้างไกลมากอยู่แล้วตั้งแต่ยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ นะครับ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
ด้วยเหตุผลสำคัญว่า ถ้าเขาไปอังกฤษตอนนี้
อืม อืม เขาก็เลยเลือกที่จะไปในพื้นที่ที่สามารถจะได้ลงสนามมากกว่า
นะครับเพราะเขามองว่าการลงสนามบ่อย
มันจะช่วยพัฒนาฝีเท้าของเขาให้ดีขึ้นได้

เพราะฉะนั้นโอชิเมนก็เลยเลือกที่จะไปอยู่กับวอฟบวก นะครับ
แต่จริงมันไม่ใช่แค่อาเซนอนทีมเดียวที่ให้ความสนใจ

ก็เห็นตัวของโอชิเมนแล้วอยากได้

คือชื่อมันมาตั้งแต่แบบอายุสิบเจ็ดแล้วอะ

เนี่ยเพิ่งเนี่ยเพิ่งฤดูการแรกที่ขึ้นมาเซเรียเลย

ส่วนช่วงเวลาของโอชิเมนในวอล์ฟบวกเนี่ยเขาก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของอาการบาดเจ็บและการป่วยเป็นไข้มาลาเรีย

ส่งผลให้ร่างกายของโอชิเมนอะไม่ได้สมบูรณ์มากนักที่จะ ที่จะถึงขั้นแบบลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง อือฮะ
นั่นจึงทำให้ตัวของเวิร์กบวกเนี่ย เริ่มที่จะอยากที่จะปล่อยโอชิเมนในรูปแบบของการยืมตัวไปก่อน

เพียงแต่ ด้วยเหมือนที่บอกไปอาการบาดเจ็บ แล้วก็โรคของไข้มาลาเรียเนี่ย อืมอืม
มันทำให้หลายทีมเลือกที่จะไม่เอาโอชิเมนมาร่วมทีม

แต่ก็มีทีมที่ว่าชาเลอรัว ทีมนี้เป็นทีมจากเบลเยียมนะครับ ก็เป็น ฝ่ายที่ยืมตัวไป อืม อืม อืมอืม
โดยผลงานของโอชิเบียในสีเสื้อของชาเลลัวก็ทำได้ดีนะครับเพราะยิงไปยี่สิบประตูจากการลงสนามสามสิบหกเกม อืม
จากนั้นในปีสองพันสิบเก้าเขาก็ย้ายไปร่วมทีมริวนะครับค่าตัวก็ประมาณยี่สิบกว่าล้านยูโร
เขาก็เคยมีความสงสัยว่าทำไมนาโปรลีถึงใช้เงินมหาศาลในช่วงนั้นได้
อะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยเล่าไปใน episode ของยูเวนตุส
อืมนะครับแต่ก็เรื่องนี้จบไปละ อ่า
ด้วยกายภาพร่างกายก็คือเป็นคนแอฟริกาที่แข็งแรงอยู่แล้ว
แถมยังมีสภาพที่แบบสูงใช่ไหมทำให้เล่นลูกกลางอากาศได้
ร้อยเก้าสิบ ไม่ถึงแต่ร้อย แปดสิบเจ็ดถ้าจะไม่ผิดนะ
ใกล้ประมาณนั้น อะเกือบ เกือบร้อยเก้าสิบ ใช่ ครับ
แล้วก็มีทักษะการเลี้ยงลูกที่ดีการควบคุมลูกฟุตบอลก็สุดยอด
เป็นกองหน้าที่ถ้าใครดูนาโปรี
เอาจริงเมื่อกี้พอพูดถึงลิเวอร์พูลเนี่ยตัวแทนมาเน่ได้เลย

ใช่เนี่ยจริงคือวิธีการเล่นเขาอะเพลสแดนหน้าได้ดี

แต่ว่าเหมือนเดิมครับลิเวอร์พูลไม่มีปัญญาซื้อหรอก
อยากจะแบบบอกใบ้มากเลยนี่คือเราอัดต่อจากจับยามสามแต้ม
เราเพิ่งพูดกันเรื่องลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเยอะเหลือเกินไม่ใช่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลด้วยผมเนี่ยอยากได้ตัวเยอะเหลือเกิน

ก็ตัวของโอชิเมนเป็นกองหน้าสมัยใหม่นะครับ
จึงทำให้ เขาเป็นที่น่ากลัว สำหรับผู้เล่นเกมรับฝั่งตรงข้าม อืม

หลังนี่แหละเพราะว่ากองหลังสมัยเนี้ยกองหลังมันต้องเล่นบอลกับเท้าได้ประตูก็เล่นบอลกับเท้าต้องเล่นบอลกับเท้าได้
การที่เจอกองหน้าเพลสเก่งแบบโอชิเมนอันตรายนะอันตรายนะครับ
แล้วก็เป็นเรียกว่าไงดีตัวเขาสูง๑แปดสิบเจ็ดใช่ไหมแต่ช่วงขาเขายาวมากนะ
เออพอช่วงขาที่ยาว เหมือนนึกถึงยูเซนโบอะครับ คือ เร็ว อ่า
คือคือถ้านึกหน้าโอชิเมนไม่ออกนึกถึงยูเซนโบลต์

ได้เปรียบในเวลาที่เพรสกับผู้เล่นเกมรับ นะครับ ในเวลาเดียวกันโนชิ
ก็เป็นผู้เล่นที่ถูกฝึกปลือมาเล่นเป็น target man ก็คือกองหน้าตัวเป้าได้ดี
นะครับแล้วก็มีการพัฒนาการเล่นแบบที่เขาเรียกว่าเอาหลังหันให้กับ
ประตูอะ ถ้านึกภาพไม่ออกคือลูกากูตอน แต่ต้องเป็นลูกากูเวอร์ชั่นที่คอนเต้คุม ประมาณ อืม อืมอืมอืมโอเค
ช่วงประมาณ สองพันยี่สิบ ที่ลูกากูจะเล่นบอลกับหันหลัง
แล้วก็แบบสเปรย์บอลซ้ายขวาอะไรเงี้ยซึ่งโอชิมันก็ทำอย่างนี้ได้
เพียงแต่ว่าโอชิเมนอาจจะไม่ได้ตัวหนาเหมือนลูกากูแต่ว่าเขาได้เรื่องของ
ความเร็วเรื่องของความว่องวัยจุดนี้ก็เป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับ
แล้วก็โอชิเมนเป็นนักเตะที่ไม่ได้ไม่ได้เห็นแก่ตัว อืมเขาแบบ อืม
พอได้บอลแล้วจังหวะที่เพื่อนได้จังหวะที่ดีกว่าอย่างควิชา ควารัสเคเลีย
ก็โยนให้เขาได้เนี่ยลาสปาโดรี่หรือจะแบบอย่างเงี้ย หรือแองกิซ่าอย่างเงี้ยอืมอืม
คือนี่คือคือครบเครื่องจริงนะคือเท่าที่พูดมาเล่นตรงแบบไหนก็ได้วะ
ใช่ ใช่ ครบเครื่องอีก เผลอๆจะ ไม่รู้แม่งรู้สึกว่าขี่ขี่
จะสูงกว่าฮาแลนด์หน่อยหน่อยด้วยซ้ำ แต่จริงๆถ้าถ้าถ้าถามในมุมคนที่ดูเซเรีย
อย่างผมอะผมรู้สึกว่า ในช่วงที่ฮาแลนด์อยู่กับดอร์ทมุนด์อะ ผมว่าช่วงนั้นอะ อืม
เอ่อดูซานวาลาโฮวิชเก่งกว่า เก่งกว่าฮาแลนด์แต่ เอ่อมันมีสองเหตุผล
แล้วกันก็คือเหตุผลแรกคือมีช่วงหนึ่งที่ดูซานบราโฮวิชเจ็บไปค่อนข้างนาน อืม
กับ เรื่องของตอนเนี้ยโฟกัสมันอยู่ที่พรีเมียร์ลีกเยอะกว่าเกาโชเซเรียอา
โอเค อืมมันเลยทำให้แบบคนเริ่มไม่ได้มองไม่ได้มองเห็น
ไม่ไม่ได้ให้สปอตไลท์ไปที่ดูซานวาโฮวิชสักขนาดนั้น นะครับอ่า
บวกกับคนที่ตัวจ่ายให้ฮาแลนด์เยอะเหลือเกิน ด้วยแล้วก็จริงๆยูเวนตุสตัวจ่ายโห
ใช้คำว่าไม่มีเลยมั้ง คือดูซานวโลวิชจะเล่นได้ดีต่อเมื่อผมว่า ไม่มีเลย
ต้องเล่นกับเต็มที่อะผมว่าต้องเล่นกับอังเคลดิมาเรีย อ่าต้องมีตัวจ่ายแบบนั้นใช่ใช่ใช่
หรือแบบคอสติชอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพูดพูดตรงตรง ตัวจ่ายฉลาดฉลาดหน่อย อืม
ซีซั่นนี้ยูเวนตุสไม่มี มีแค่ดิมาเรียที่แบบเป็นเซนส์บอล ใช่ ไม่มี ร่วงโรยแล้วด้วยร่วง
ดิมาเรียในในช่วงแบบร่วงโรย แต่ดิมาเรียเป็นเซนส์บอลระดับ world class อยู่นะแต่ว่าเอ่อ
คือถึงถึงจะบอกอย่างเงี้ยว่ายูเวนตุสมันไม่มีองค์ประกอบที่ช่วยเกื้อหนุนวลาโฮวิชแต่วลาโฮวิชมันก็ชงเองกินเองได้ อ่า
คือครบเครื่องมากแล้วเผลอๆจริงๆอะในระยะแบบยี่สิบห้าหลาอย่าไปทำฟาวล์นะวา ลาวิชยิงฟรีคิกดีมากด้วย ยิงคมด้วยนะครับอืมได้อีกใช่
มันถึงบอกไงว่า เทียบบรรยัตยางมันอาจจะดูเหมือนฮาแลนด์จะ ดูปีดปาดกว่า
แต่ไปดูแมนซิตี้ตัวที่จ่ายบอลแย่ที่สุดในในแผงเกมลุกคือฟิลโฟเดนนั่นคือแย่สุดละ
ซึ่ง ถ้าไปอยู่ทีมอื่นโคตรดีเลย
ใช่ แต่คนอื่นลองไปดูโอ้โหเบนาโดซีนวา
กุนโดกันเอาเดอบรอยไหม ตัดทิ้ง ตัดทิ้งแล้วกัน ตัดทิ้ง เดอบรอยแต่ละคนคือแต่ละคนจ่าย
โอ้โห นะครับนะครับ
ซึ่งปกติแต่ละทีมมักจะมีคนเดียว

แมนยูกับมีอีริกเซนมีมีบรูโน่อีกคนอะไรเงี้ย
ลิเวอร์พูลก็มีอาคันทาร่า
มันจะมีคนละทีมละคนสองคนอะ ไม่เยอะ
แต่แมนซิตี้มึงเอาทั้งแผงทำได้หมดเลย
นะครับก็ไม่แปลกที่กองหน้าที่เก่งขนาดนั้นมันจะมันจะเฉิดฉายเกิน

ก็คือจะ ได้ทำให้เห็นข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นนะครับ อืม อืม
น่าสนใจมากก็คือว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่ค่อนข้างเกือบจะทั้งสนามเหมือนกัน
โดยเฉพาะแบบพื้นที่ระหว่างแดนกลางกับแดนหน้าเขาก็อยู่เนี่ย
พูดง่ายคือเขาเป็นตัวที่ลงมาเชื่อมเกมได้เหมือนกัน

จริง จริงคือผมไม่ไม่ได้บอกแค่ขับคล็อปจริงๆกับเป๊ปก็ได้ รวมถึงกับทูเคิลอย่างเงี้ยอีกแล้วเหรอ ฮะเออ
คือเขาควรจะแบบเจอคนมึงเพลสขนาดเนี้ยมึงเล่นถ้ามึงมาอยู่กับทีมที่แบบ เล่นแบบนั้นอะผมว่า อีก step หนึ่ง
เป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซันโว สูงสุดของเซเรียอาตอนนี้ นะครับ คือ เป็นฝันร้ายของทุกทีมที่เจอกับ อืมอืม
ใช่คือจับทางไม่ได้อะ มึงจะมึงจะพิงหลังแล้วจ่ายก็ อยู่ๆมึงจะพลิกไปเองก็ได้ จับทางไม่ได้ ใช่
มีความสเคเลียอีกนะคือถ้าแบบจังหวะอย่างเงี้ย รวมถึงการครอสอะถ้าคุณครอสมาแม่นๆอะ
ใช่กระโดดสูง ด้วยคือน่ากลัวมากคือตอนนี้แบบเป็นกองหน้าที่แบบครบสุดๆอีกคนหนึ่งของวงการลูกหนังเลยนะครับโอ้ย
แล้วก็ คือผมมีโอกาสได้คุยกับแฟนบอลนาโปลีที่มีมีไม่ค่อยเยอะหรอก มีไม่ค่อยเยอะในยิ่งยิ่งในไทยยิ่งน้อยมาก อืม
ซึ่งคล้ายกันในเรื่องของการเคลื่อนไหวคือเขาเคลื่อนไหวโดยที่เรียกว่าไม่เสียประโยชน์อะ

พูดยากพูดยากแต่แต่ที่แน่คือมันเรื่องของเงินเนี่ยมีผลแน่ๆนะครับ
แต่ราคาก็ควรจะสมเหตุสมผลนะ อ่ามัน ต้อง ใช่ ใช่ ใช่

อันนี้เป็นภาษาท้องถิ่นของอีชานในประเทศไนจีเรีย อ๋อเป็นภาษาไนจีเรียแท้
ใช่ครับเป็นภาษาท้องถิ่นด้วยท้องถิ่นของไนเจเรีย
คือโอชิเมนเนี่ยในภาษาอีชานของประเทศไนจีเรียเนี่ยมีความหมายว่า
ก็หมายถึงว่าพระเจ้าอันประเสริฐอะไรอย่างนี้ก็ได้มั้ง
โดยที่ในวัยเด็กของโอชิเมนเนี่ยเขา

นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมการเล่นของเขามันจะมีบางส่วนที่แบบ

เพราะว่านี่คือกองหน้าที่ไม่ถอดใจอะไรง่าย
มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นนักสู้อย่างเต็มเปี่ยมมีความกระตือรือร้น
มีความจริงจังแล้วก็มีความเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่สูงมาก

เพียงแต่ว่าแน่นอนตอนนี้ถ้าคุณอยากยกระดับฝีเท้าคุณต้องมาที่อังกฤษ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
ขยายความก็คือ ฟุตบอลอิตาลีมันมีความเข้มข้นสูงโดยเฉพาะของแฟนบอล
แฟนบอลมีความคลั่งไคล้ในฟุตบอลมากๆและเป็นแฟนบอลที่พร้อมจะส่งเสียงเชียร์แบบสุดใจต่อทีมของพวกเขา อ่า
โอชิเมนบอกต่อไปอีกครับว่า เวลาที่เขาอยู่นอกสนามเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ตัวเขาอย่างเดียว
นักฟุตบอลอาชีพทุกคนล้วนพูดตรงกันว่าเวลาที่เขาเดินอยู่นอกสนาม ที่อิตาลี
เวลาที่แฟนบอลเห็นพวกเขาเนี่ย แฟนบอลไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงถนนร้านอาหาร
แฟนบอลคนอิตาลีจะแสดงความรักความชื่นชมต่อนักเตะของพวกเขา
และจะอวยพรนักเตะของตัวเองอยู่เสมอ

ใช่ อันนี้คือสิ่งที่โอชิเมนพูดนะ เออ อืม

สิ่งเหล่านี้ถือเป็นความสุดยอดของเกาโชเซเรียอาซึ่งเขายังไม่เคยเจอจากที่ไหนบนโลก
ตลอดช่วงการค้าแข้งในชีวิตของเขา

มันก็เป็นจุดที่ทำให้เราก็คิดในอีกมุมหนึ่งได้เหมือนกันว่า
บางทีเขาอาจจะไม่รีบที่จะออกจากเซนาก็ได้

ก็สบายสบาย สถานะของเขาคือ ยิ่งใหญ่ในในเนเปิลแล้วอะอืมอืม
คือบางทีเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องขวนขวายการย้ายทีมก็ได้
ถูกต้อง เหมือนกับนักเตะอิตาลีหลายคน
ที่แบบเฮ้ยเราเรารักทีมเนี้ยเราเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขวนขวายอะไรแล้วอะไรเงี้ย
เหมือนอย่างฟานเชสโกตอตติ ที่เคยได้แบบเช็คเปล่าจากมัดริด

ไม่อยากย้าย ไม่จำเป็นต้องย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพิ่งจะยี่สิบสี่ บ้าบอ ใช่

ตีเป็นเงินปอนด์ก็แปดสิบแปดล้านปอนด์ นะครับ อืม
ส่วนค่าเหนื่อยตัวเลขผมมีตัวเลขเป๊ะด้วยนะ
แต่ตีขุมๆแล้วกันว่า หนึ่งแสน ยูโรต่อสัปดาห์

แล้วก็หนึ่งล้านปอนด์ไม่ไม่ได้สูงกว่านั้นแน่นอน

หรือเงินปอนด์ก็ หกสิบสองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์
เหมือนที่พี่ตาบอกเลยมันจะไม่มันจะไม่อยู่แค่นี้

มันทะลุแน่นอนเพราะว่าอันหนึ่งคือ
เขามีสิทธิ์ที่จะสร้างทีมให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิม

อะไรก็เกิด ขึ้นได้แล้วมันไม่มีคือตอนนี้มันไม่มีใครยึดสิ่งนั้นอยู่ถ้า เกิด ใช่
เขาเอาอยู่แล้วเขาเขาเขาทำได้ใน long run นะ โอกาสที่เขาจะ dominate ลีกไปเหมือนที่ อืม
ยันมิวนิกทำก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีใช่ ก็ เป็นไปได้เป็นไปได้ ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า

ในช่วงก่อนที่เราจะทำสคริปต์อันเนี้ย
ตัวเขาเนี่ยเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเลยว่า
แล้วเขาไล่เหตุผลเลยนะว่ามีอะไรบ้าง
บอกว่า ความน่าสนใจ ให้เราลองจินตนาการดูว่า

ทางขวาเป็นอ่าชื่ออะไรนะ

กองหลังแบบยุคโดนยุกยิกยุกยิกแบบตาย
ปรับตัวเล่นให้กับฟุตบอลอังกฤษได้เป็นอย่างดี

เหมือนกันไม่ต้องพูดอันนี้เห็นเลยว่า
โหทรงนี้ฟุตบอลอังกฤษชอบ

โดยเฉพาะเรื่องของความขยัน

อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของความสนิทสนมเนาะ อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการย้ายทีมจริง
แต่ถ้าถามในตัวของความเห็นเขา
และที่สำคัญคือเขายกตัวอย่างด้วยว่า

เวลาเขาเจอกองหลังเขาไม่มีกลัวอยู่แล้ว
เขาพร้อมที่จะมุ่งไปหาลูกฟุตบอล

ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาก็เสริมว่ามันคือ

กองหน้าประเภทนี้สักเท่าไหร่ อืม

ส่งเร็วแล้วก็เล่นได้หลายรูปแบบ

ยังไม่ได้เห็นจังหวะยิงหรืออะไรมากมายนะ
แต่วิธีการเล่นวิธีการวิ่งเพลสวิธีความบ้าพลังเนี่ย
ใช่เลยทรงเดียวกันเป๊ะ ใช่ครับ

ซึ่ง โหตอนนี้ใครก็เล่นอย่างนั้น ความเร็วของของถึงถึงบอกว่ามาพรีเมียร์ลีกเนี่ยเหมาะอืม
คือผมไม่ ความเห็นส่วนตัวผมไม่ ได้เชียร์ให้ไปลีกอื่นอืม

อังกฤษดูแล้วจะมีทีมที่กระจายได้อยู่ไม่กี่ทีมหรอก

ซึ่งผมว่าคงไม่ซื้อเพราะว่า เขามีฮา แลนด์อยู่แล้ว เพราะเขามีกองหน้าแล้ว

ทีมที่มีเงินแล้วก็มีความต้องการ

แต่ เพิ่งซื้อมาสองตัว
นูนเยสก็ราคาแพงอยู่แล้วด้วย

ไม่มีประตูแม้แต่นิดเดียวมากกว่าอีก

อะถ้าในพูดไม่อายปาก

ต้องต้องเสริมกองหลังมาช่วย
เป็นปึกแผ่นผมใช้คำนี้นะมันจะมา

ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก

ผมว่าหนึ่งในสองเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะ

ใช้เงินเยอะในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาซีซั่น

ใช้เงินไปค่อนข้างเยอะแล้วก็

ช่วงนี้ก็น่าจะขับเขี้ยวกองเชียร์ก็โคตรจะเหนื่อยมีผมสบาย

แบเบอร์ น่าจะแบเบอร์น่าจะเป็นสกูเดโต้ดูว่าทำแต้มเท่าไหร่
แล้วก็ไปลุ้นว่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะได้หรือเปล่า อืม ไม่ธรรมดาด้วย

ซึ่งเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าเกิดได้ทั้งสองถ้วย

คือ กูเพียบพร้อม อาจจะอยู่
ในเวอร์ชันที่ต้องยกระดับขึ้นอีกด้วยซ้ำอะไร
ใช่อาจจะต้องหาคนซื้อคนอื่นมาเพิ่มด้วยซ้ำ

โอเคเป็นใครอะสปอยซิทั้งนั้น
เป็นกัปตันทีมของทีมที่ ตอนนี้อยู่ในสปอตไลท์ที่สุด
แล้วก็เคยเป็น หนึ่งในนักเตะที่ คนจำนวนมากมองว่าน่าจะเป็นดาวร่วง
แต่ตอนนี้ขึ้นมาไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วเป็น เป็นสุดยอดนักเตะที่โลกต้องจับตามองเขา

ใช่อาจจะเป็นทีมใหญ่ สำหรับทริบิวให้กับทีมนี้เลย
เพราะเผลอเขาจะเป็นแชมป์ เฮ้ย นั่นแหละฮะ โหย บ้าบอคอแตก
นะครับก็ต้องมาลุ้น เหมือนจะเหมือนจะเดายากเลย นะครับ
ก็มาลุ้นกันว่าใช่ที่คุณเดาหรือเปล่า
แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงก็คิดว่า อะช่วงนี้ขับเคี่ยว
อย่างที่บอกน่าจะสนุกก็เดี๋ยวคง ยิ่งถ้าเป็นแชมป์
เราคงยิ่งต้องพรีวิวให้ นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตาม ครับผม
ที่ทางช่องทางต่างของ ไทยรัฐพอดแคสต์ที่ทุกคนฟังกันอยู่นี่แหละ
ฤดูการน่าจะต้องทำการบ้านกันหนักหน่อย
สำหรับผมกับพี่บอยนะครับก็ยังไงวันนี้ก็น่าจะเท่านี้เนาะ
ครับผม โอเคลำลากันเท่านี้ครับสวัสดีครับ